ดูเรื่องของจักรยานยนต์กันหน่อยดีไหมคะ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองค่ะ
ประมาณสักตีสองครึ่งตำรวจนครบาลคันนายาวเขาได้รับแจ้งอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ขี่แข่งกันบริเวณถนนสุขาพิบาล ห้า ปากซอย ยี่สิบหก
ตำรวจพร้อมอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงก็เลยเข้าตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเป็นถนนหกเลนนะคะแบ่งเป็นเลนสวนฝั่งละสามเลนไม่มีเกาะกลาง
ช่องทางขวาสุดเนี่ยพบศพของนายยศพลอักษรอายุ ยี่สิบหก ปี
สภาพก็สวมเสื้อยืดคอกลมสีเทากางเกงยีนขาสั้นสภาพกระโหลกศีรษะแตกค่ะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนของผู้ตาย สภาพรถด้านซ้ายเนี่ยมีรอยถลอกล้มตะแคงอยู่
ติดแผ่นป้ายทะเบียนเหมือนกันนะคะมีพวงมาลัยสดแขวนที่หน้ารถด้วย
สภาพด้านหน้าก็เสียหายเล็กน้อยชนกับรถแท็กซี่ค่ะกันชนหน้าหลุดห้อย
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาล บี แคร์ เมดิคอล เซ็นเตอร์ แล้วนะคะ
นายชมพูคำอ่อนวัยห้าสิบสามปีคนขับรถแท็กซี่เขาเล่าให้ฟังว่า
ตัวเขาเนี่ยจอดรถรอผู้โดยสารบริเวณใกล้ปากซอยนี้เป็นประจำ
ระหว่างนั้นเนี่ยได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยเสียงมอเตอร์ไซค์บิดแข่งกันมาดังลั่น
ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเส้นนี้เนี่ยเหมือนเป็นเส้นประจำที่สายซิ่งสายไบค์เนี่ย
เขามาประลองความเร็วกันอยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งเห็นสองคันนี้แข่งกันมาฝั่งตรงข้าม
เนี่ยกระเด็นตกจากรถแล้วก็เสียชีวิตเลย ส่วนดูคาติเนี่ยพุ่งข้ามเลนมาชนหน้ารถแท็กซี่ของเขาอย่างจัง
ร้อยตำรวจโทสถาพรสวัสดีรองสารวัตรสอบสวนสนคณะยาวก็บอกนะคะว่า
จากการสอบสวนพยานก็ให้การว่าเห็นรถจักรยานยนต์สองคันนี้แข่งกันมาด้วยความเร็วตั้งแต่ห้าแยกวัชรพลแล้ว
่งหน้ามาที่แยกวัดพรพระร่วงพอใกล้จุดเกิดเหตุมันก็เกี่ยวกันแล้วก็เสียหลักล้มลงไป
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องเรียกพยานแวดล้อมมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ